หลังจากได้หยุดพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พรุ่งนี้ทำงานวันแรกครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับสภาพอากาศเมืองในของเราตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นบ้างนั้นมาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
จากภาพแรกนี้นะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆ
ปกคลุมท้องฟ้าเมืองของเราตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
พบว่าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างเลยนะครับกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาเหลือเกิน
นี่จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตอนกลางวันหลายพื้นที่
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างอากาศค่อนข้างร้อนละอุแดดแรงเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าทั่วไทยนั้นอุณหภูมิจะขยับสูงขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
จากตอนนี้เองปัจจัยที่ ช่วงหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
แผ่มาเยือนเมืองในของเราก็คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ตอนนี้มวลอากาศเย็นดังกล่าวนั้นได้ออกจากเมืองไทยของเรา
แล้วก็อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
การว่าจะกลับมาใหม่หลังกลางสัปดาห์หน้าแน่นอนครับ
อ่อนกำลังถอยร่นไปแบบนี้สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือความชื้นจากทะเลนะครับ
ซึ่งก็จะพัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณตอนกลางของประเทศของเราอย่างต่อเนื่อง
สิ่งที่ตามมาเป็นผลพวงมาจากความชื้นเหล่านี้ก็คือเรื่องของหมอกนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้เองนะครับเริ่มต้นวันทำงานวันแรก
ใครที่จะเดินทางออกจากบ้านแต่เช้าโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าอาจจะเจอหมอกหนาเกิดขึ้นได้
ดังนั้นเปิดไฟตัดหมอกขณะใช้ยานพานะในพื้นที่ที่มีหมอกลงจัดด้วยนะครับ

ทีนี้มาดูกันต่อนะครับเรื่องของสถานการณ์ กระแสลมครับที่หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ก่อนหน้านี้มีการประกาศเน้นย้ำสำหรับชาวเรือที่จะออกเดินเรือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ต้องงดเดินเรือล่าสุดตอนนี้พบว่ามรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้คลื่นสูงได้อ่อนกำลังลงครับ
กระแสลมนั้นมีการเปลี่ยนทิศทางเป็นกระแสลมที่พัดมาจากฝั่งตะวันออก
แล้วก็กระแสลมที่พัดเข้าสู่เมืองไทยของเราอย่างกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ซึ่งสองกระแสลมนี้ก็เป็นกระแสลมที่เป็นตัวแทนของฤดูร้อนนะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปประมาณช่วงสัปดาห์หน้าถ้าหากกระแสลมดังกล่าว
มีการเคลื่อนที่อย่างเสถียรก็อาจจะมีการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ
แต่อย่างที่บอกแล้วครับว่าหลังกลางสัปดาห์ครับมีการคาดการณ์ว่า
ลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนนั้นจะแผลลงมาเยือนเมืองของเราอีกระลอกหนึ่งนะครับ
ที่ต้องระวังเลยทีเดียวนะครับบริเวณตอนกลางของประเทศ
มีโอกาสที่จะต้องเจอฝนตกหนักลมแรง
อากาศร้อนจัดมาในระยะวันสองวันนี้
อาจจะเจอลูกเห็บตกเกิดขึ้นในพื้นที่ได้
นี่คือสิ่งที่จะต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนั้นต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
รวมถึงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ตรวจสอบพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ